มาถึงหนุ่มหล่อใจบุญหล่อทั้งหน้าตาหล่อทั้งจิตใจ
สำหรับหนุ่มนี่หนุ่มกันนพัฒน์
กันนพัฒน์เมื่อวานเนี่ยหยิบกีต้าขึ้นมาเลยไลฟ์สดเลย
รับบริจาคเงินเพื่อที่จะช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์
แล้วไม่พอนะคะตัวเขาเองก็ขอบริจาคอีกหนึ่งแสนบาท
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอแล้วก็พยาบาลด้วย
ส่วนสงกรานปีนี้กันบอกว่าขออยู่บ้านกับครอบครัวละกัน
แล้วก็งดกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่

พร้อมทั้งฝากคำอวยพรมาถึงบรรดาแฟนบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
ว่าชวนงดสาดน้ำนะในปีนี้แต่ว่าไม่งดสาดรักนะจ๊ะ
ส่งความคิดถึงความห่วงใยไปให้พ่อแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดแทนกันเนาะ
อนุโมทนาบุญทุกคนด้วยนะครับผมในการทำบุญครั้งนี้นะครับ
แล้วก็ใครที่อยากจะบริจาคเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถบริจาคได้นะครับ

บริจาคได้ ถึงวันถึงตลอดสิ้นเดือนเมษายนนี้เลยนะครับ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆอีกครั้งจริงๆนะครับ
ขอบคุณจริงๆที่มาเจอกัน แล้วก็ขอให้ทุกคนได้ ดูแลสุขภาพมากๆนะครับ
ไม่เจอกันก็รักษาตัวเองเนาะรักษากายรักษาใจนะครับ
เราต้องรอดครับเราต้องอยู่ด้วยกันไป
เราต้องผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันให้ได้ สู้ๆทุกคนนะครับ
สู้นะกันก็ให้กำลังใจใครอยากร่วมบริจาคก็ทำได้นะคะ
ส่วนใครที่ถามถึงหวานใจมารีเนี่ยตอนนี้แยกกันอยู่นะคะ
บ้านใครบ้านมันเพื่อป้องกันโควิดสิบเก้าด้วย
แล้วก็ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอกันไม่ได้ลงรูปคู่

แต่ว่ากันกับมารีเขายังเลิฟกันดีอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ
ใช่นะเห็นล่าสุดน้องมารีเขาทำหมูมารีนะ
เห็นน้องกันเขาโปรโมทให้อยู่นะคะก็ยังหวานเหมือนเดิมไม่ได้เลิกกันเด้อ
เหมือนเดิมไม่รู้หมูจะหวานหรือเปล่าลองชิมได้ไหม